จนกลายมาเป็นเหล่านักร้องเสียงเทพทั้งห้า
ว่าน้องเสีย ไปหรือยัง
ใจเพมั่งไปทางเขาแล้วบ่
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้
กับโค้งสุดท้ายในการต่อสู้รอบห้ามหากาฬ
ที่งานนี้ไม่มีคำว่าอ้อนข้อ
ครับสำหรับความพร้อมวันนี้ก็เตรียมมาเต็มร้อยนะครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ต้องงัดทุกศักยภาพที่มีออกมาสู้

แต่มันก็อาจจะไม่ง่ายเสมอไป
วันนี้เป็นวันที่ปลั๊กไฟร้องแล้วพี่รู้สึกชอบน้อยที่สุด
เราเป็นแชมป์สายลูกทุ่งแต่ว่าลูกทุ่งเราร้องไม่ดีสักทีแบบที่กรรมการต้องการ
คนที่ได้คะแนนมากที่สุดเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสในการเข้ารอบต่อไป
มาดูกันครับว่าวันนี้ใครจะได้ไปต่อและใครจะหยุดพอแค่นี้
ลุ้นพร้อมกันได้เลย

ค่ะ และตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลงที่จะดวลกันด้วย
เพลงสุดไพเราะเชื่อเฉือนกันกับความต่างของโบนัสจากอายุเพลง

ขอสวัสดีกรรมการทั้งหกท่านของเราครับ
ยินดีต้อนรับทั้งหกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักทุกคนเลยครับ
สำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับ
จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ

คันนี้ไปครองติดตามในรายการร้องข้ามรุ่นกันได้เลย

ผู้แข่งขันทั้ง ห้า คนจะมีโอกาสร้องได้แค่คนละหนึ่งเพลง
จะเลือกร้องเพลงของโลกสตริงหรือลูกทุ่งก็ได้

จะต้องไปแข่งตัดเชือกอีกครั้งในรอบรอง
ส่วนสองอันดับสุดท้ายตกรอบกลับบ้านทันที

ใช่ แต่ถามว่าจะสนุกและดูเดือดยิ่งขึ้นไหมยิ่งใช่เลยค่ะ

ผมว่านักร้องของเราพร้อมนะและเราก็อยากจะฟังทั้ง ห้า คนร้องซะแล
เพราะฉะนั้นเราไปพบกับท่านแรกกันเลยดีกว่าครับ
เขาคือสาวน้อยเสียงใสวัย สิบสอง ปีครับ
ขอเชิญพบกับคุณเฟรนปรินราช
เอาละครับ เปิดเวทีร้องข้ามรุ่นในรอบห้ามหากาฬ
ด้วยสาวน้อยมหัศจรรย์เรนปรินรัตน์
ที่บอกเลยว่าสาวน้อยคนนี้ครบเครื่องเก่งรอบด้าน
สตริงก็ได้ ลูกกรุงก็ดี ลูกทุ่ง

น ขอศกค่ะ คุณอาค่ะ
สิ่งที่เขาทำให้เราว้าวมันคือทางที่เขาไม่เคยทำ
ถ้าได้เข้ารอบต่อไปแล้วร้องเพลงจีนอีกนี้จะลงไปกราบแล้ว
วันนี้หนูก็เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะพร้อมเลยค่ะ

วันนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีอาวุธครบมือ

แต่หนึ่งเพลงเท่านั้นที่จะเอามาร้องรอบนี้หนูจะใช้เพลงอะไร
รอบนี้นะคะ หนูก็อยากจะลองเปลี่ยนแนวบ้างค่ะ
ก็จะ ร้องเป็นเพลงลูกทุ่งค่ะข้ามโลกไปเลยค่ะอืม
แอบถามนิดนึงจากรอบก่อนหน้านี้ที่กรรมการมีพูดถึงเพลงลูกทุ่งของหนูมี
มีส่วนในการเปลี่ยนหรือว่าในการเลือกเพลงนี้ไหมคะ?

วันนี้หวังว่าเราจะได้เห็นอารมณ์เพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะลูก

เพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อค่ะ

ห้าร้อยสามสิบสาม ครับมีคะแนนพิเศษอยู่ในมือหนึ่ง คะแนน ครับหนึ่งคะแนน
ด้วยความที่เพลงนี้นะคะค่อนข้างที่จะสั้นค่ะ แล้วก็มีท่อนไม่เยอะนะคะ
แต่ว่าหนูคิดว่าการถ่ายทอดอารมณ์ของหนูค่ะ สามารถทำให้หนูชนะได้ค่ะ
เธอจะทำได้ดีสมกับความมั่นใจของเธอหรือไม่
พิสูจน์พร้อมกันได้เลย

ยบย่องเยื้องย่างจำทาง แม่ย่า
จากบิดอนมารดา มองข้าวในนา
แล้วใจหาย
สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ
ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้
เพราะทั่วนาไร ดินแดง
เหยียบย่องเยืองย่างปลายทางที่กรุงไทย
พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล
พอช่วยกันได้
ยังมีแรง
เลิกก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแล้ง
จำต้องไปขายแรง
มากันแล้งกันตาย
ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา
งานหนักเบาลูกทำได้
พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดาย
ลูกจะมาให้เพียงอวยชัยให้ลูกก็
พอ เหยียบย่องเยื้องย่างลูกหา ก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ
เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ
ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
ช่ากลับไปขอตอบแม่
ขอบคุณสี่สาม

เพลงที่เลือกมาเนี่ย โอ้โหผมก็ไม่เคยฟังไม่เคยรู้จักเพลงนี้มาก่อนนะฮะ
แต่พอได้ฟังเนี่ยก็รู้เลยว่าโหร้องยากมากอะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันขึ้นต้นมา ตะกุกตะกักนิดหน่อย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ตัดสินใจถูกแล้วที่ทำ เช่นนี้ ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณค่ะป๋าเต้คะพี่รุ่งคะ ถ้าเป็นยิมนาสติกนี่เขาเรียกว่าเลือกเลือกท่ายาก เลือกท่ายากศักยภาพ ค่ะ
นี่ทำได้ทำได้ดีด้วยแต่พอมาปึ้งพอมาแข่งปุ๊บ
อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาด มันก็เลยแบบ ค่ะ
ลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่หลังๆนี้มาดี
พอเสียงจะเริ่มมาเอ้าเพลงจบซะแล้ว ประมาณเนี้ย
แต่ยอมรับฮะกล้ามากๆแล้วก็ แล้วก็เก่งด้วย ค่ะ ค่ะ
แต่มันยังสั่งไม่ได้เท่านั้นเอง
ต้องมารอดูกันครับว่าผลงานที่น้องเฟรนได้ทำไป
จะโกยคะแนนไปจากกรรมการไปเท่าไหร่
แต่อย่าลืมว่ายิ่งได้คะแนนสูง ก็ยิ่งมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงเช่นกัน
และคะแนนที่พวกคุณให้นั้นคือ

เก้าสิบเจ็ดคะแนนครับ
เจ็ดคะแนนที่น้องเฟรมทำได้ก็ถือว่าไม่เยอะ

หนูก็มีแอบคิดบ้างค่ะว่ามันก็น้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าทำออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับผลที่ออกมาด้วยค่ะ
ไม่รอช้า ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันได้เลย
ทวีความโหดกันอย่างต่อเนื่องกับสาวน้อยคนที่สอง
ที่ในยุคพศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ

องุ่นกันทิมา ทั้งความเก่งความสามารถ
น้ำเสียงลูกคอไม่เป็นสองรองใคร

จับตาดูเธอคนนี้ให้ดีครับ ว่าจะสามารถส่งตัวเอง
ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งได้หรือไม่
รอบห้าคนสุดท้ายครับเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม

วันนี้เลือกเป็นเพลงอะไรคะองุ่น

เพลงนี้ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ

ยังคงเลือกเพลงทางถนัดที่เข้ากับน้ำเสียง
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีอารมณ์เพลงที่ดีอะค่ะ
แล้วก็อารมณ์เพลงของมันก็คือแบบ
เหมือนมันเป็นอารมณ์คิดถึง

แต่ว่าถ้าทำได้มันก็จะมีผลต่อคะแนนมากๆเลยค่ะ
สาวน้อยคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหน

งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
นิ้วก้อยเรียวเรียว
มีเธอคล้องเกี่ยว
ก้อยเด้อ แต่ปีนี้มันดูเขินเขิน
ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน
ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น
และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ
อนสาวสาวเขาอารมณ์หวา
ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี
เศร้า เศร้าแต่เราคนเดี
ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้
มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี
ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลา
เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี
ทุกค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกา
ปิด ทองพระดูใจให้หาย
ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลา

เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี
โอ้ค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย
ปิด ทองพระดูใจให้หา
ไม่มีเพื่อนชาย
เหมือนปีกลาย
มาร่วม ปิดทอง
ขอเป็นตัวแทนจากฝั่งสตริงสักหนึ่งคนพี่ชมพูค่ะ เพลงนี้ของน้
ขององุ่นคือมีลูกคอที่ดีนะคะ
ลูก มันเหมือนว่าคือร้องคีย์จะไม่สูงมาก
เอาคีย์พอดีแล้วก็ร้องไปเรื่อยๆนิดหน่อยเนี่ยมัน
อย่างเงี้ยคือไม่ได้นะพี่รู้สึกว่าหนูต้องใส่เต็มกว่านี้

เออมันดูเขินเขิน
มันต้องไล่เสียงให้มันแบบกว่านี้
ถึงจะเป็นเวอร์ชั่นของพี่ต่ายก็จริงแต่เราต้อง

ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาดีแต่ก็ยังไม่สุดครับกับผลงานเพลงนี้
จะเพียงพอส่งให้เธอขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งได้หรือไม่
รู้ผลพร้อมกันได้เลย
คะแนนที่พวกคุณให้น้ององุ่นคือ
คะแนน โอ้โห ห้าสิบเอ็ดคะแนนค่ะ รวมคะแนนพิเศษอีกสองคะแนนเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดห้า คะแนน ยอดสม

คะแนนไปถึง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า คะแนนทำให้ขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งอย่างสวย
ม ไม่ค่อยรู้รายละเอียด
ก็คือว่าเรายังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ในการแกะเพลง
รู้สึกเสียดายนิดนึงค่ะ
และช่วงหน้าเตรียมพบกับตัวพ่อตัวแม่เหล่านี้

เวทีต้องลุกเป็นไฟ

ไม่ใช่เพลงนี้นะ เขา
เก้าจุดห้า คะแนน
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด

ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยห้าจุดห้า คะแนน

ด้วยคะแนน เก้าสิบเจ็ด คะแนน

ระดับฝีมือดุจเพชรฆาต

ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันได้เลย
อายปริตาหรือที่ใครๆต่างก็ขนานนามว่า
สวยสังหารเสียงหวานอาบยาพิษ

ความเก่งกาจระดับเทพ
หยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้

ทั้งสากลสตริงลูกกรุงลูกทุ่ง
ที่มากับทีเด็ดอย่างน้ำเสียง
พร้อมฆ่าคู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อ
ครั้งที่แล้วเพลงสตริงทำได้ดีมากๆ
แต่วันนี้จะใช้เป็นเพลงสตริงหรือลูกทุ่งคะ

ขอเลือกเป็น
นไปไหมสำหรับ รอบนี้กับ การเปลี่ยนแนว ไม่เสี่ยง นั่นน่ะสิ ไม่เสี่ยงเลยค่ะเพราะเราได้ยินจากรอบที่แล้วแล้วไง คะ จริงเหรอ ค่ะ
ว่าเขาทำได้ศักยภาพเขาเพียงพอมากค่ะ

เพลงนี้มีคะแนนพิเศษอยู่หนึ่งคะแนนด้วยกัน
เพราะว่าออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ

ตัวเอง จากลูกทุ่งเป็นสตริง นี่คิดมาดีแล้วใช่ไหมครับ
ถามว่ามีความกังวลใจไหมก็มีนิดนึงค่ะแต่รู้สึกว่า มีความมั่นใจในตัวเอง
คิดว่าเตรียมตัวมาพร้อมที่จะเอาชนะทุกคนได้ค่ะ ไปเอาใจช่วยเธอพร้อมกันครับ
ถ้าถามว่ายังคงโกรธไหม ตอบจะได้ว่าไม่มี
นานนานจนวันนี้ ตั้งแต่เธอทิ้งไป แต่จะหลบไม่พบเจอ ไม่อยากคุยกับเธอ
เพราะยังไม่มั่นใจ ว่าอยู่ใกล้ๆได้
โดยไม่มีน้ำตา ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนี้
ยังคงคิดว่ามีเรา จดจำทุกเรื่องราวเหมือนเพิ่งผ่านพ้นมา
คนที่เคยความจำไม่ดี กลับยังจำแต่เธอคนนี้ชัดเจนยิ่งกว่า
แม้อยากลืมเท่าใด ไม่โทษที่เธอ
ทิ้งจริงๆนะ คนไม่รักก็ต้องไป
ไม่ได้เกลียดไม่โกรธใครใครสาบาน
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมช้ามันลืมช้า
เก่งแต่จำอะไรบ้าบอ ยังอยู่กับคำว่าเฝ้ารอ
ยังจำว่าเคยรักใคร อยู่กับช่วงเวลา
ที่รู้ว่าเอากลับมาไม่ได้
เหมือนมันยังจำติดคิดว่าคงลืมง่าย
แต่ทำอย่างไรก็ไม่อาจลืม
ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนี้
ยังคงคิดว่ามีเรา
จดจำทุกเรื่องราวเหมือนเพิ่งผ่านพ้นมา
คนที่เคยความจำไม่ดีกลับยังจำแต่เธอคนนี้
ชัดเจนยิ่งกว่า แม้อยากลืมเท่าใด
ไม่โทษที่เธอทิ้งจริงๆนะ
คนไม่รักก็ต้องไป
ไม่ได้เกลียดไม่โกรธใครใครสาบาน
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมช้ามันลืมช้า
เก่งแต่จำอะไรบ้าบอ
ยังอยู่กับคำว่าเฝ้ารอ
ยังจำว่าเคยรักใคร
อยู่กับช่วงเวลาที่รู้ว่าเอากลับ
มาไม่เจอ
เหมือนมันยังจำติดคิดว่าคงลืมง่าย
แต่ทำอย่างไรก็ไม่อาจลืม
บางอย่างคนเราฝังใจ ไม่เท่ากัน
เธอเป็นคนที่ทิ้งกันไป
เธอคงลืมง่ายๆไม่นานอย่างฉัน
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมช้า
มันลืมช้าจดจำอะไรบ้าบอ
คนไม่รักก็ยังตั้งหน้ารอ
ไม่รู้จะเอาอะไร
อยู่กับช่วงเวลาที่รู้ว่าเอากลับมาไม่ได้
เหมือนมันยังจำติดคิดว่าคงลืมง่าย
นี่นานเท่าไรก็ไม่อาจลืม
สิ่งอื่นดีๆที่ควรจำไว้ กลับไม่จำ
แต่คนบางคนที่ทำให้ฉัน ก็ไม่ยอมลืม

ระวังอยู่นิดๆนะครับ อันนี้เกือบแล้วนะเกือบเบิร์ดค

ต้องลงเช่นอะไรลงท้ายด้วยทอทหารหรืออะไรทำว่าชี่เชออะไรพวกเนี้ย ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันต้องร้องแบบในขนบแบบนั้นน่ะแต่ว่า เรายังเหมือนว่าในความรู้สึกเราอะว่า อืม
เฮ้ยเป็นยังเป็นการประดิษฐ์อยู่แต่หลังๆมาเริ่มเริ่มแบบ
ไต่ระดับขึ้นมาเฮ้ยมันผ่อนคลาย แล้วมันเพลงนี้ท้ายๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนคีย์ด้วยอะไรด้วย
ซึ่งเราคิดว่ามันหมดแล้วไง มันพีคขึ้นเรื่อย ๆครับ ค่ะ ไปเลยอะ
แล้วเสียงมันกลมกล่อม มากต้องบอกอย่างนี้ เยี่ยมครับ ค่ะ พี่ ชมพูกับเพลงนี้ของอาย
คนลืมช้าค่ะพี่ สำหรับการร้องการถ่ายทอดอารมณ์สำหรับพี่เนี่ย
พี่ถือว่าสมบูรณ์มาก หมายไม่ใช่เพลงนี้นะ เขา เออ ค่ะ เขาเลย
เขาเป็นคนที่เข้าใจเพลงทุกเพลงที่ร้อง แล้วรู้ละเอียดถึงว่าประโยคไหน
มันเดินทางยังไงเพลงนี้โน้ตยาก แต่ เป๊ะตลอด ก็ สำหรับพี่ โอ้โห มาดี เลย

คุณภาพ ห้า ดาวจริงๆครับ เห็นทีงานนี้ อันดับของตารางอาจมีการเปลี่ยนแปลง
เราก็คิดว่าตอนแรกคะแนนเราก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าพอฟังคอมเมนต์ของพี่อายเนี่ย
ข้อติมันแทบไม่มีเลยค่ะมันมีแต่คำชม หนูยอมรับเลยค่ะว่าวันนี้พี่อายทำแบบได้ดีมากๆ
มาดูกันครับกับผลงานเพลงนี้ที่อายได้ทำไป จะโดนใจกรรมการ

ได้เลย คะแนนที่พวกเขาให้คุณคือ
คะแนนที่อายได้ไป ห้าสิบแปดจุดห้า คะแนนค่ะ
ห้าสิบเก้าจุดห้า คะแนน

คะแนนสูงมากๆ ซึ่งนี่ก็ส่งผลให้อาย
การันตีการผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วแน่นอน

มากๆแล้วก็แบบโอเคคิดว่า
ยังไงก็แน่นอนคะแนนเรา
ได้ร้องคนที่สี่ครับเราก็รู้สึกแอบประมาทนิดนะครับ
เพราะว่า ได้เห็นฝีไม้ลายมือแล้วก็เห็นคะแนนสามคนที่ร้องที่ผ่านมาแล้วนะครับครับ
ในโอกาสแค่เพลงเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ไปต่อนะครับ

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยหนุ่มไทยบ้านหน้ามนคนนี้

มาสนุกกันต่อกับร้องข้ามรุ่นรอบห้ามหากาฬ
ที่ทำคะแนนสูงสุดเท่านั้น จะได้เข้าสู่รอบต่อไป
นักร้องท่านที่ สี่ ในค่ำคืนนี้ครับ
เขาคือไอ้หนุ่มไทยบ้านนะฮะลูกเอื้อนสะเทือนอีสานนะครับ
ขอเชิญพบกับคุณตั๊ดชนะชัย
งานนี้ก็ต้องมาเอาใจช่วยหนุ่มตั๊กชนะชัยแหละครับ
ว่าจะสามารถทำคะแนนให้ติดหนึ่งในสามเพื่อเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่
แต่ถ้าดูจากประสบการณ์ที่เคยมีซิงเกิลและฝีไม้ลายมือแล้ว
ก็คงไม่ใช่งานยากของชายคนนี้
เฉพาะอาวุธที่ใช้ในวันนี้นะครับตัดคิดว่าตัดสามารถไปนั่งบัลลังก์อันดับที่หนึ่งได้อย่างแน่นอนครับ
เพราะทั้งน้ำเสียงที่แหบเสน่ห์พลังเสียงที่สะเทือน และลูกคอที่สถาน
ยี่ห้อตัสนี่คือมาดีที่มนแคนก็มนแคนเถอะ
บอกเลยว่าพร้อมสะกดทุกคน
วันนี้คุณมาร้องเพลงอะไรให้เราฟังครับ
ทนบ่ไหวทางใครทางมันครับ
เพลงนี้ทำให้ตั๊ดมีคะแนนพิเศษอยู่หนึ่งคะแนนค่ะ เพราะว่าออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ครับผม

สำหรับเพลงนี้นะครับมีท่อนโชว์หลายๆท่อนนะครับแล้วก็มีจุดให้เล่นเยอะแยะมากมาย
มีลูกเล่นเยอะเป็นแนวที่ถนัดเป็นแนวลูกทุ่งอีสาน
เขาจะทำได้ดีแค่ไหน พิสูจน์พร้อมกัน
ปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ เพื่อให้อยู่ได้เพียงข้ามมือไป
กับลมหายใจที่บ่มีทาง
เมื่อเจ้าบ่ลืมเขา อ้ายสิถอยหลีกทาง
ให้ดอกนาถึงเหนียวรั้งกะสิฮักได้แค่เงา
หากอยู่กันไปแล้วฟื้นทนอายกะคนบ่แม่นควาย
มีหัวใจ คือกับคนอื่นเขา
บ่อยากเจ็บกับความหวัง ที่มันห่างมันน้ำเน่า
สุขเพียงชั่วคราวชั่วคราว
เมื่อทนบ่ไหวทางใครทางมัน
จบเท่านั้นกับสัญญาห่าง
เมื่อทนบ่ไหวก็คนละทาง
ใจเป็นลายต่างให้นางนั้นทิมอายสา
ย้อนว่าเจ้าบ่แม่นเพียงล่อใส่อายจน จอย
ยังสับขาหลอกอ้ายปานปีกขวา
ฮักเจ้าเบิดหัวใจ แต่อ้ายได้เพียงน้ำตา
ทิมกันซาเริ่มต้นกับชีวิต ใหม่
เมื่อทนบ่ไหวทางใครทางมัน
จบเท่านั้นกับสัญญาห่างๆ
เมื่อทนบ่ไหวก็คนละทาง
ใจเป็นลายต่างให้นางนั้นทิมอายสา
เมื่อทนบ่ไหวก็คนละทาง
ใจเป็นหลายต่าง
ให้นางนั้นทิมอา
สา ใจเป็นลายตาง ให้นางนั้นทิมอา
สา ขอบคุณครับ

ชอบเพราะว่าอารมณ์ตัดมาเต็ม อืม
คือซัดมาเลยอะต่อยมาเลยอะแต่แต่คราวนี้พี่นี้อยากให้แบบเหมือน
ท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามอะค่ะตรงหลังโซโล่เนี่ย
อยากให้มันพีคขึ้นไปอีกอย่างนี้คือหลังโซโล่อะ
เหมือนแรงมันหด นอกนั้นนะต้องให้อาจารย์พูดค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับมาที่ด้านลูกทุ่งกันบ้างครับอาจารย์เวสป้าครับ
การถ่ายทอดของคุณตั๊ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกเหมือนเสียงไม่สมบูรณ์เนาะ
ยังยังไม่ตรงเป๊ะในใน คีย์นะครับนะครับ ค่ะ
แต่ว่าเทคนิคโอ้โหยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมลูกคอยังครบ

นะคะ ถือว่าทำได้ดีแต่ก็ยังมีบาดแผลอยู่บ้าง
ก็ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ ว่าตั๊กจะทำคะแนนรวมได้มากกว่าน้องเฟรม
ที่ทำไปถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนหรือไม่
ฟังผลพร้อมกันได้เลย
มาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันครับ
เริ่มจากสายสตริงกันก่อนเลย
ได้เลยค่ะ ห้าสิบห้า

ตอนนี้ความมั่นใจที่จะเป็นหนึ่งในสามนะคะ
จาก หนึ่งร้อย ก็ลดลงมา ห้าสิบ แล้วค่ะ
เป้าหมายที่ต้องการรอดในตอนนี้สำหรับคุณตั๊ดก่อนเลย

คะแนนที่คณะกรรมการลูกทุ่งให้กับคุณตั๊ดคือ

แนน ยินดีด้วยครับ หนึ่งร้อยแปดจุด

ส่งผลให้ตัดขึ้นไปรั้งอันดับสองชั่วคราว
ซึ่งคะแนนที่มากกว่าน้ององุ่นก็การันตีการผ่านเข้ารอบต่อไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่หนึ่งในสามแล้วครับแน่นอน
และส่งผลให้น้องเฟรนต้องแพ้กลับบ้านไปก่อนเป็นคนแรก
เอาล่ะครับศึกนี้ยังไม่จบ
เพราะยังเหลือนักรบที่หนังเหนียวฆ่าไม่ตายอีกหนึ่งคน

วันนี้เป็นวันที่ปลั๊กไฟร้องแล้วพี่รู้สึกชอบน้อยที่สุด
ช่วงหน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
มาลุ้นกันต่อกับการปะทะเดือดของเหล่านักร้องเสียงเทพทั้ง ห้า ในรอบ ห้า มหากาฬ
ที่ช่วงที่แล้วหนุ่มตั๊ดได้โกยคะแนนไปอย่างมากมาย
รวมทั้งหมดแล้วฮะได้ไป หนึ่งร้อยแปดจุดห้า คะแน
ส่งผลให้น้องเฟรนต้องกลับบ้านก่อนเป็นคนแรก

เพราะเรายังเหลือเพชรฆาตหน้ายกอีกหนึ่งคน
สายโหดเมืองชนครับ คุณปลั๊กไฟ
เพราะหนุ่มเสียงเทพคนนี้ถ้าไม่ตายง่ายๆ

ผู้ชนะคือปลั๊กไฟ

หนูยอมที่เขาเอาชนะพี่เล้งมาได้เก่งจริงค่ะ

เราคิดว่าเราทำได้ วันนี้ปลั๊กไฟจะฆ่าไม่ตาย
และพาตัวเองผ่านเข้ารอบต่อไปได้อีกครั้งหรือไม่
ดูพร้อมกันได้เลย

คุณเอาเพลงแนวไหนมาสำหรับในรอบนี้คะ?
วันนี้ที่เตรียมมาก็เป็นแนวที่ตัวเองถนัดครับ ค่ะ
วันนี้ที่เลือกมาคือเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้ครับ

เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหมฮะ
มี คะแนนพิเศษอยู่ในมือหนึ่งคะแนน โอเค คะแนนพิเศษ หนึ่งคะแนนด้วยกัน ค่ะ

ทั้งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าผมทำได้

เมื่อเรารักเขาคนแล้ว
เขาไม่ยอมรักตอบ
ก็ต้องเจ็บต้องช้ำไป

ถ้ามันเป็นเกมอะไรสักเกม
ก็ต้องมีคนเสียใจ

เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง
น่าเสียดาย
น่าเสียดาย
อยากเก็บมันไว้
อย่าปิดมันไว้
เมื่อไปเจอใครที่แคร์
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำ
ไม่อยากแข่งยิ่งแพ้

ไม่มีวันรู้เลย
ฉัน เอง ได้แต่ฝัน
ได้เท่านี้เพราะ
ว่าใจขี้ขลาดพลาดสิ่ง
ที่แสนดีเสียดา
ที่มัวไปกลัว
ตัวเองช้ำใจ
เมื่อรู้ก็สายทุกที
ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้
เมื่อไปเจอใครที่แค่
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย
อย่าเก็บมันเอาไว้
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย
ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
อย่าเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้
เมื่อไปเจอใครที่แค่
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย
อย่าเก็บมันไว้ no.
ไปเจอใครที่แค่ หลอ
และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ประเด็นว่าไงคะกับวันนี้ของปลั๊กไฟค่ะ ปลั๊กไฟเนี่ยเก่งในเรื่องดีไซน์การร้องก็ต้อง
ยอมรับว่าสิ่งที่ดีไซน์ไว้วันนี้ดีไซน์ไว้ดีนะครับแล้ว

บวกกับเพลงนี้ก็เป็นเพลงยากอีกนะฮะ
ดังนั้นมันก็ย่อมมีแผลนะครับ
บังเอิญมันเป็นท่อนสำคัญอะมันเลยเห็นชัดนะครับ
ผมต้องหวดให้คุ้มกับฝีมือของคุณ
ต้องละเอียดหน่อยครับ ครับคุณชมพู่ครับ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ปลั๊กไฟร้องแล้วพี่รู้สึก ชอบน้อยที่สุด
ที่รู้สึกว่า เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบ่งออกเป็น สอง part
คือ part ที่เปรียบเรื่องการกีฬาเราต้องแข่งชีวิตจริงเราต้องแข่ง ค่ะ
กับความรักก็เหมือนกันบางทีเราก็ต้องกล้าที่จะไปแข่ง
กว่าที่เราจะกลัวแพ้ แต่วันนี้ปลั๊กไฟไม่ได้ถ่ายทอดความรู้สึกนั้นออกมาเลย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเสียงหรือแววตาสีหน้าท่าทาง
ถือว่าได้ไหมคะ ดีสักแปดสิบแล้วกันแต่ยี่สิบมันหายไป
งานหนักละครับปลั๊กไฟ เพราะจากที่ดูเหมือนคณะกรรมการจะไม่พอใจผลงานที่ทำไปสักเท่าไหร่นะครับ
แต่วันนี้ก็ถือว่าหนูโชคดีจริงๆค่ะที่วันนี้เขามีข้อผิดพลาด
ทางเดียวเท่านั้นถ้าอยากเข้ารอบต่อไปต้องได้คะแนนรวมมากกว่าน้ององุ่น
ที่ทำไว้ถึง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า คะแนน
ลุ้นผลพร้อมกันได้เลย
เชียร์ขอเปิดที่คะแนนของคณะกรรมการจากฝั่งลูกทุ่งกันก่อนเลยนะคะ
ว่าคะแนนที่พวกคุณทั้งสามให้กับปลั๊กไฟคือ
ซึ่งตอนนี้น่าสนใจมาก ถ้าเทียบในกลุ่มคะแนนของคณะกรรมการจากฝั่งลูกทุ่ง
องุ่นตอนที่ร้องทำไปได้ห้าสิบเอ็ดคะแนน

หมัดต่อหมัดคือตอนนี้ใกล้เคียงกันมาก
หือ

คะแนนจากกรรมการสายสตริงครับ
คะแนนที่พวกเขาให้คุณคือ
ห้าสิบเจ็ด คะแนน
รวมกับคะแนนพิเศษอีกหนึ่งคะแนนเป็น หนึ่งร้อยสิบจุดห้า คะแนน
ปลั๊กไฟเข้ารอบค่ะ
ยินดีด้วยครับ เข้ารอบเป็นอันดับที่สองครับตอนนี้
เท่ากับว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์คือน้ององุ่นเอง
ต้องกลับบ้านด้วยคะแนน หนึ่งร้อยห้าจุดห้า คะแนนนะคะ
แล้วเราก็ได้สามคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย
โดยอันดับหนึ่งอย่างอายปริตา จะลอยลำเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศแบบสวยๆ
คือเราอะมีเวลาได้พักผ่อนเยอะ แล้วก็มีเวลาได้เตรียมตัวเยอะ
สำหรับสองคนนี้ต่อให้จะเป็นใครเข้ามาเราก็ได้เปรียบแน่นอน
และอันดับสองอย่างปลั๊กไฟและอันดับสามอย่างตั๊ด

รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
ร้องข้ามรุ่นทุกวันเสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ